เลือกตั้งละหนึ่งอย่างก็คือเลือกตั้งท้องถิ่น
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอันนี้อาจจะแน่ชัดแล้ว
แต่เลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งระดับประเทศมันจะเกิดขึ้นจริงไหม
และหลายคนมองเสียภาพของรัฐบาลนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้
บิ๊กป้อมออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็มีคำพูดบอกว่า
หลายคนมองไปพลเอกประวิทย์ออกมาพูดแบบนี้

ส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า ยังรักกันอยู่ดีหรือเปล่า

กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ข่าวการเมืองถูกข่าวยูเครนรัสเซีย
ถูกข่าวแตงโมเบียดตกขอบไปหลายวัน
วันนี้ขอกลับมาขีดเส้นใต้เรื่องนี้กันหน่อย
เพราะว่ามีประเด็นของการที่จะมีข่าวว่า
จะมีการยุบสภาในช่วงเดือนพฤศจิกาเกิดขึ้น
มีหัวข่าวใหญ่เลยครับเช้าวันนี้ว่า
ไตยุบสภา บิ๊กป้อมชี้ปลายปีเหมาะที่สุด
ตู่ลั่นยุบสภาอยู่ที่ผม
การยุบสภานี่จะเป็นการพลิกเกมของนายกของฝ่ายรัฐบาล

ยุบสภาแล้วแล้วเลือกตั้งมาใหม่
ก็จะได้กลับมาเป็นรัฐบาลต่อ

ดีกว่าอยู่กันแบบถูลู่ถูกังแบบนี้
แล้วจะถูกน็อกตกเก้าอี้เอาตอนไหนก็ไม่รู้
ถูกน็อกเพราะว่าสภาพเสียงสอสอของรัฐบาล
มันเดินทางมาถึงจุดที่ไว้วางใจกันไม่ได้อีกแล้ว
ปฐมเหตุของการไว้วางใจกันไม่ได้
มันเป็นสถานการณ์เสียงปริ่มน้ำกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เรื่องนี้เนี่ยมาเริ่มต้นมาจากการปลดร้อยเอกธรรมนัฐ
ออกจากรัฐมนตรีอันนี้ท่านรอก็ทราบกันอยู่
แล้วมันก็ลามเป็นแผลเรื้อรัง
สมานกันไม่ได้ต่อเนื่องมา
สถานการณ์ที่ไว้วางใจไม่ได้แบบนี้เนี่ย
มันไม่ได้เป็นเพราะว่าคะแนนเสียงของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสเท่านั้นนะที่เป็นตัวแปร
แต่มันเป็นสถานการณ์ที่ไว้วางใจไม่ได้

เก้าเสียงเก้าพักพักละคน
ก็พร้อมจะเป็นตัวแปลได้เหมือนกัน
วันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพักเล็กที่มีสอสอพักละคน
เดินหน้ามาอยู่ในจุดที่จะชี้ชะตารัฐบาลได้อีกเหมือนกัน
อันนี้มันก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากบทบรรยัติของรัฐมนูลปีหกสิบ
ที่มีความพิกงพิการ
อันนี้ก็เป็นที่ทราบกันอยู่
ฉะนั้นปฏิบัติการดึงเอามาเป็นพวกให้ได้
พักเล็กเนี่ยจึงเกิดขึ้นตั้งแต่ร้อยเอกธรรมนัฐ
นัดหารือกินอาหารร่วมกัน
หลังจากที่พักเล็กเขาไม่ได้รับเชิญในงานเลี้ยงตัวแทนพักร่วม
ที่สโมสรราชพฤกษ์
แล้ววันพรุ่งนี้สิบเจ็ดมีนา
พักร่วมรัฐบาลเขาก็จะเชิญพักเล็ก
ร่วมรับประทานอาหารพร้อมกันกับตัวแทนทุกพัก
ร่วมรัฐบาลกันอีกรอบนึง

ไม่มีตัวแทนของพักเศรษฐกิจไทย

ยังไม่มีกรรมการบริหารพักเรียบร้อย
ยังไม่มีหัวหน้าพักอย่างเป็นทางการ

ก็ตัดสินใจไม่เชิญร้อยเอกธรรมนัฐ
แต่ว่าเหตุผลที่แท้จริงเนี่ย
เป็นยังไงอันนี้ก็เข้าใจได้อยู่
ฉากทัศน์ภาพการเมืองจากนี้ไป

ฝ่ายรัฐบาลจะประคองตัว

การเป็นเจ้าภาพประชุมเอเป็ก
ในเดือนพฤศจิกาได้ไหม

ผ่านเป็นเจ้าภาพประชุมเอเป็กไปได้

สถานการณ์รายวันจะเป็นตัวกำหนด

หรือจะยุบสภาช่วงไหน
ถึงเวลานั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีอย่างที่ว่า
แล้วปัจจัยในการตัดสินใจยุบสภาหรือไม่ยุบเนี่ย
มันอยู่ที่การคาดคณีการคาดการณ์ว่า
ถ้ายุบแล้วเลือกตั้งใหม่
ลับมามีอำนาจต่อไหม ถ้าคิดว่ายุบแล้วได้กลับมาใหม่
ประเมินว่ายุบแล้วได้สอสอมาเป็นรัฐบาลได้ใหม่เขาก็ยุบ
แต่ถ้าเขาคเนว่ายุบแล้วโอกาสจะกลับมาใหม่ มันลิบหรี่ตีบตัน
เขาก็ไม่ยุบ เขาก็จะประคองสถานการณ์ไปตายเอาดาบหน้า
แต่ว่าโดยสถิติและประสบการณ์การทำข่าวที่ผ่านมา นายกที่ประกาศยุบสภา
เกือบทั้งนั้นนะครับไปแล้วไปเลยคือไม่ได้กลับมาเป็นใหม่
ทีนี้คำถามตามมา ก่อนจะถึงเดือนพฤษภาเนี่ยเออพฤศจิกาเนี่ย
ถ้านายกต้องตกเก้าอี้พ้นตำแหน่ง จะโดยเหตุว่ากฎหมายสำคัญสำคัญไม่ผ่านสภาก็ตาม
หรือด้วยเหตุว่าถูกน็อกด้วยคะแนนไว้วางใจ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งก็ตาม
หรือถูกน็อกโดยสารรัฐมนูลตัดสินว่าการเป็นนายก
ครบเทอมแปดปีนั้นนับมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดก็ตาม คำถามตามมาว่าเอาแล้วนายก
คนใหม่จะมาจากไหน ตอบว่านายกคนใหม่
จะมาตามวิถีทางที่รัฐมนูลกำหนดไว้
คือมาจากตะกร้าบัญชีรายชื่อของพักการเมือง
แต่ละพักที่เขาเสนอไว้แต่ตั้งแต่เลือกตั้งปีหกสอง
เขาเสนอรายชื่อที่อยู่ในตะกร้าก็คือคุณอนุทิน หัวหน้าพรรค
พักประชาธิปัตย์ตอนนั้น คุณอภิษฎยังเป็นหัวหน้าพักอยู่
เขาก็เสนอชื่อคุณอภิษฎ อยู่ในตะกร้าของพรรคประชาธิปัตย์
แต่ตอนนี้คุณอภิษฎ พ้นตำแหน่งหัวหน้าพรรค และพ้นตำแหน่งสสไปแล้วก็จบกัน
ฝ่ายพักฝ่ายค้านเพื่อไทย เขาเสนอชื่อไว้สามคน
มีใครมั่งล่ะ มีคุณหญิงสุดารัตน์ ตอนนี้ก็ลาออกจากพรรคเพื่อไทยไปตั้งพรรคใหม่แล้ว
คนที่สองก็คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ เขาก็ลาออกไปเตรียมตัว ลงผู้ว่ากทมแล้ว
คนที่สาม คือคุณชัยเกษมนิติสิริ อันนี้ก็ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทย
ส่วนรายชื่อของพักอนาคตใหม่ตอนนั้นเขาเสนอชื่อคุณธนาธร
ตอนนี้ทั้งพักอนาคตใหม่และคุณธนทรหมดสภาพไปแล้วด้วยกัน
แต่ถ้าเห็นว่านี่นี่คือรายชื่อที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ตามรายชื่อที่ที่เข้าคิวไว้ แต่ว่าสมมุติว่า
ถ้าพักการเมืองต่างสสสว เขาเห็นว่ารายชื่อที่เสนอไว้นั้น
แล้วเกิดความรู้สึกว่ามันจะไหวเหรอ
หรือมีคำถามว่าแล้วจะดีกว่าพลเอกประยุทธ์เหรอ
การเสนอชื่อบุคคลอื่นที่ไม่ใช่รายชื่อที่ใส่ไว้ในตะกร้า
หรือเป็นคนนอกเนี่ย มีช่องทางทำได้ครับ
ทำได้โดยให้สสสวเข้าชื่อกันในจำนวนที่รัฐมนูลกำหนดไว้
แล้วเสนอให้แหวกช่องรัฐมนูล เอาคนนอกบัญชี มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้
ได้อยู่ครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
จะเป็นคนในบัญชีจะเป็นคุณอนุทินหรือจะเป็นใครก็ตามแต่
ที่เข้ามาเป็นนายกแทนเนี่ยเป็นได้ชั่วคราวเท่านั้นนะ

พอถึงเดือนมีนาคมปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบหก
สภาก็อยู่ครบเทอม เมื่ออยู่ครบเทอมก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่
นายกที่เสนอเข้ามาแทนเนี่ยก็ต้องพ้นหน้าที่
พอเลือกตั้งใหม่ก็ต้องหานายกกันใหม่อยู่ดี
เรียกว่าเข้ามาขัดตาทัพ สรุปว่า
ช่วงเวลาจากนี้ไป
สงครามการเมืองในบ้านเรา
จะอยู่ในสภาพระทึก

พอกับสงครามรัสเซียยูเครน

รัฐบาลจะมีสมาธิเอาสติสตังค์ที่ไหน
มาแก้ปัญหาที่รุมร้าวกันอยู่
โดยเฉพาะปัญหาที่กระทบต่อค่าครองชีพ

ต่อความเป็นอยู่ของประชาชน

ที่พอหายใจโล่งอกได้ชั่วคราว
เพราะราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเมื่อคืนเนี่ย

อันนี้มันเป็นเหตุผลมาจาก

คนของเขากลับมาติดโควิดกันมากอีกรอบหนึ่ง

พอรถออกมาวิ่งบนท้องถนนน้อยลง

ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก

แต่ว่ามันดิ่งลงไปได้ไม่นานหรอกครับ
ไอ้สภาวะความผันผวนเนี่ยยังมีอยู่

ที่จะทำยังไงให้น้ำมันมันมันไม่แพงเกินเหตุ

เติมเงินเข้าไปในกองทุนน้ำมัน
แล้วเอากองทุนน้ำมันไปอุ้มไปตึงราคา
แต่ว่าเช้าวันนี้มีข่าวนี้

จึงดีเซนได้แค่สิ้นเดือนมีนา

ก็ต้องกู้เงินมาอุ้มต่อ
คอรมอมีมติไปเมื่อวานแล้ว
มีมติให้เลิกเพดานเงินกู้

ฉะนั้นเรารู้ปัญหา

เรื่องการเมืองที่เราต้องติดตามกันนะครับ